ครเขาเนี่ยคือเธอฮิตมากฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง

โอ๊ยแบบทำผมแบบหน้าม้าแบบน่ารักอย่างนี้
คือเมื่อเช้าเจอพี่แอนก็ถามพี่แอนอยู่ว่า
พูดตรงสองตอนสุดท้ายจะตายหรือเปล่า

สายขิมกับคุณคอร์นี่จะเป็นยังไง
แต่พูดถึงหน้าม้าอุ้ยนี่ก๊อปยาย่ามาเลยนะเนี่ย สวยนะนะ โนโน

ถึงนี่เรื่องหน้าม้าบอกเลยว่าเป็นทรงที่ฮิตตลอดการนะคะ
ยาย่าตัดหน้าม้านะมันเลิศจริงค่ะ
ช่วงนี้ใครเป็นแฟนละครของยายาก็จะได้เห็นนะ
ทรงผมหน้าม้าผ่านบทบาทสายขิมในละครเรื่องคือเธอค่ะ
หลายคนชมไม่ขาดปากว่าอุ้ยลุคเนี้ยยาย่าทำไมน่ารักขนาดเนี้ย

ผู้จัดการอย่างพี่แอนทองประสมอะ
ทรงผมหน้าม้าตามรอยสายขิม

นี่ฉันยื่นรูปยายาขนาดนี้เอาหน้าม้าแบบยายาไปเลย

แบบทุกอย่างมัน soft ไปหมด ก็หวังว่าแบบคนจะชอบเทรนด์นี้กัน
Reference ขึ้นมาจากสายขิม จริงปะเนี่ย แต่พี่แอนทำแล้วสวย ชอบดีดีดี ค่ะก็หน้ามาพี่แอน ฝากชมพี่แอนผ่านสื่อเลยค่ะ
น่ารักเกินปุยมุยเกินปุยมุย น่ารักเกินปุยมุยอุ้ยนี่คนอะใหญ่ เออ เกิน ปุยมุยอุ้ยนี่คน่ารัก ปุย
นอะไร น่ารักนะ เดี๋ยวเดี๋ยว รับไหว้แล้วนะ ขอบคุณน้องยาย่ามากเลยนะคะที่ชื่นชมพี่ตั๊กอะค่ะ โอ้ยอย่าอย่าซูมเยอะ โอ้ยเขาชมพี่แอน เห็นน้อง